คุณผู้ชมครับภายหลังจากที่มีอา
มีการอ่านข้อเรียกร้องของกลุ่มแก่นำคณะราษฎรเสร็จสิ้นนะครับ
ที่สุดแล้วกลุ่มแก่นำมีการประกาศยุติการชุมนุมแล้ว
ในเวลาสามทุ่มสี่สิบนาที
ซึ่งณขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
กลุ่มมวลชนนั้นทยอยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ละลึก
ที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษ
ส่วนหนึ่งนั้นมีการชูป้ายข้อความต่าง
ในการขับไล่นายกรัฐมนตรีออกไป
รูปแบบของการสละยุติการชุมนุมในวันนี้

มีการทำโปสเตอร์ขนาดใหญ่นะครับบอกว่า
มีการยุติการชุมนุมแล้วขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยปลอดภัย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขณะนี้นะฮะ
คือบริเวณถนนพิศนุโลกที่จะมุ่งหน้าไปสู่แยกนางเลิ้ง
ตอนนี้กลุ่มมวลชนทยอยหันหลังเดินทางกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยกลุ่มแกนนำกลุ่มมวลชนนั้น
ยื่นข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากตำแหน่งภายในสามวัน
หากพ้นสามวันแล้วยังไม่ลาออกกลุ่มมวลชนนั้นจะกลับมาใหม่
รวมไปถึงข้อเรียกร้องนั้นยังบอกนะครับว่าให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ให้เกิดขึ้นโดยประชาชนในการร่างรัฐมนูล
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
บรรดาสื่อมวลชนบรรดาประชาชนบรรดากลุ่มมวลชนนั้น
ก็อยู่ระหว่างการที่จะเก็บข้าวของบริเวณจุดนี้
เพื่อที่จะเดินทางกลับนะครับส่วนหนึ่งนั้นก็ตะโกนบอก
ให้ช่วยกันทำความสะอาดเก็บของที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
นี่คือกลุ่มนักศึกษานักเรียนอาชีวะที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ที่มาเป็นกาดที่มาเป็นแนวร่วมชั้นหน้า
ที่จะคอยดูแลความเรียบร้อยที่เกิดขึ้น
บริเวณแยกพาณิชยาการที่บริเวณจุดนี้
คุณผู้ชมครับการเจรจาในวันนี้เป็นการอ่านประกาศข้อเรียกร้อง
โดยข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นในวันนี้
เป็นเพียงการให้นายกลาต้องลาออกภายในสามวันนั่นเองนะครับ
โดยมีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยผู้ประชาการตำรวจนครบาน
ผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้ที่มารับข้อเรียกร้องด้วยตัวเอง
โดยมีแก่นำนั้นคอยรับหนังสือคอย
รับหนังสือเพื่อที่จะส่งต่อไปให้กับนายกรัฐมนตรีนะครับ
โดยกลุ่มมวลชนนั้นเน้นย้ำนะคะว่าหนังสือตัวนี้
ทางเลขาธิการนายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่า
ไม่ได้ไม่ได้บอกเป็นคำพูดนะครับ
มีแต่พยักหน้าว่าจะถึงแน่นอนนั่นเองนะครับ

โดยใช้เส้นทางไปสู่บริเวณแยกนางเลิ้ง
โดยใช้เส้นทางของถนนพิศนุโลกด้านหน้าของผม
รวมไปถึงซ้ายมือของผมก็คือถนนพระรามที่ห้านั่นเองนะครับ
ที่จะไปสู่แยกวัดเบนจมะบพิษ
นั่นก็คืออีกหนึ่งเส้นทางที่ประชาชนนั้นสามารถใช้เส้นทางกลับบ้านได้
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้ต้องรออีกสามวัน
ว่าทางรัฐบาลนั้นจะตอบรับข้อเรียกร้องของกลุ่มมวลชนคณะราษฎรหรือไม่
ซึ่งเขาเน้นย้ำนะครับว่าหากไม่ทำตามนั้นจะขนมวลชนมาหาอีกหนึ่งรอบครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ

ก็ชัดเจนนะครับว่าที่ธรรมเนียบวันนี้
ถือว่ายุติการชุมนุมไปก่อน
ข้อเรียกร้องต่างก็ยื่นข้อเรียกร้องเอาไว้
อีกสามวันเขาให้เวลานะครับต้องดูต่อกันว่าจะเป็นอย่างไร